ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น
เจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียวดาย
เพลงที่สอง มูลค่าสองหมื่นบาท
ลิ้น ร้อง
ลิ้น ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ให้ล้าน เก่งมากไอ้ตัวเล็ก
ค่ะร้องได้แบบนี้ค่ะรับแล้วสองหมื่น
ก็เป็นบทเพลงของคุณตั๊กกะแตนชนระดานะครับ

ก็เป็นเพลงที่น่ารักทีเดียวนะครับ

ภูมิใจค่ะดีใจด้วยค่ะ
ถ้าสองหมื่นเนี่ยอาว่ารั้วได้แล้วล่ะ

จ่ายค่าเทอมน้องอีกอะ
ค่าเทอมอีกเดี๋ยวต้องอีกเพลงแล้วกันนะต้องอีกเพลง
คุณแม่ถ้าน้องไม่สมัครมาในรายการของเรา
คุณแม่คิดว่าจะมีหนทางอะไรไหมคะ

แต่น้องก็บอกว่าน้องเขาจะหาทางเรียนให้ได้
เรารู้เหรอว่าเราจะได้ตังค์มาจากตรงไหน
แผนของเราคืออะไรณตอนนั้น
ทำงานที่นาดาใช่ไหมคะ
มันจะมีช่วงปิดเทอมที่ซัมเมอร์เขาจะเรียนจันทร์ถึงศุกร์หนูก็ว่า
ถ้าทำงานปิดเทอมนี้เสร็จมันก็น่าจะพอสำหรับค่าเทอม

วันละสามร้อยเดือนหนึ่งก็ทำยี่สิบวันไหม พัน ค่ะประมาณเจ็ด

ขอบคุณมากเลยที่จ้างน้องทำงานนะ
วันละสามร้อยต่างจังหวัดนี่ถือว่า
คุณยอมจ่ายให้เด็กคนนี้นะ
กราบใจคุณเลยนะเจ้าของสถาบันนะ

มันมีอยู่ช่วงนึงคุณครูมาเยี่ยมบ้าน

คุณครูจงจิตสิทธิไพรค่ะ คุณครู ต้องขอบคุณ

ไม่พอขออีกนิดนึง
ต่อกันที่เพลงต่อไปเลยนะครับ

เพลงที่สามนี้สี่หมื่นบาท
ตั้งใจให้ดีนะครับฟังอินโทรแล้วก็ค่อยว่ากันว่าจะเอาไงต่อถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สามมูลค่า
สี่หมื่นบาทมาเลยครับ
เพลงอะไรอะ
ถ้าไม่ใช่

สิ้นใจ อืมเคยร้องมาก่อนไหมคะ เคย
ร้องค่ะแต่ว่า

นี่เป็นเพลงที่สามแล้วเรา

เพลงที่สามแล้วใช่

ฟังอินโทรไปแล้ว สำหรับ

สี่หมื่นบาท ลินครับ
จะสู้หรือจะหยุดครับ
ตกลงว่า

อินโทรเพลงที่๓มูลค่า๔๐๐๐๐บาทมาเลยครับ

ตั้งใจให้ได้ตัวช่วยจาก

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

นี่นี่

หนึ่งถึงหกครับ แผ่นไหนครับ

ที่เลือกเนี่ย

ข้ามเพลงไปเลยค่ะ ข้ามไปเลย
ต้องร้องเลยขอให้ได้อย่าง

แผ่นที่หนึ่งในเพลงนี้
ของน้องลินก็คือ
ที่หนึ่งนะครับได้ฟังเพลงต้นฉบับ ได้ฟัง

ว่าน้องลินสามารถเลือก

หนึ่งท่อนแล้วก็ยังมีสิทธิ์เปิดได้อีก

พอ หรือมันยังไม่มั่นใจ

ต่อหรือไม่ใช้ อยากฟังท่อนไหน ค่ะ

ร้องไม่ถูกค่ะอะท่อนนี้ครับ
ดีกับเธอมาแสน

ยน เปลี่ยนให้ใจ

น
อนก้อนหินที่แสน

หวั่น เธอ

เพียงนั้นไม่

น

เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าจะใช้ต่อหรือไม่ใช้

ตัวช่วยที่เหลืออยู่อีกสองตัวนะครับ
ตกลงว่า จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ร้องเลยนะถ้าร้องผิด

เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลงมา
นะหลินนะ ดีกับเธอมาแส

เปลี่ยน เปลี่ยนให้ใจเธอย
มเห็นใจฉัน เหมือนก้อนหินที่แสนทน
ฝนไม่หวั่น เธอเย็นชากันเพียงนั้นไม่เป็นไร
แต่แล้วทุกสิ่งก็ฟ้องทุกอย่างว่าเกินกำลังสู้ไหว
ก้อนหินอย่างฉันถึงวันต้องแตกสลาย
เปลี่ยนใจคนไม่รักกัน เป็นแค่ฝันที่เลือนลาง
ฉันทุ่มเท ทุกอย่างเธอก็ทิ้ง ความไป
แค่เศษคำว่ารักกัน คงอีกนานและแสนไกล
ให้ก้อนหินสิ้นใจ ฉันก็คง

ทนจนใครก็คงใจว่าเพราะอะไรถึงทนเธออยู่
มีคนเดียวที่รับรู้คือฉัน
ยอมเอาใจไปซื้อใจคิดว่าอะไรต้องดีสักวัน

เพื่อวันนั้นไม่เป็นไร

แต่แล้วทุกสิ่งก็ฟ้องทุกอย่างนะฮะ
ลุ้นว่าให้เพลงมันรีบจบรีบจบรีบจบ
แต่ร้องดีนะคะร้องดีร้องเพราะ

ถ้าได้ถ้าถูกต้อง
เป็นไปตามที่พวกเราคิดทั้งหมด

แล้วก้าวไปสู่เพลงที่สี่ หกหมื่นบาทตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัว
คิดว่าน้องลินทำฝันสำเร็จแน่นอน
ขอให้ได้ขอให้ได้เพลงนี้ก่อนนะ
มาเป็นกำลังใจ พร้อมกันเลยนะครับสำหรับเพลงนี้
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
ลินร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่สาม มูลค่าสี่หมื่นบาท
ลิ้นร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต